ตัวเลขของผู้ติดเชื้อรายใหม่โควิดสิบเก้าวันนี้สบคแถลงเนี่ย
หลายคนได้ยินก็บอกโอ้โห แต่ต้องดูในรายละเอียดนะ
ถูกต้องนะฮะผู้ติดเชื้อรายใหม่วันนี้เจ็ดร้อยสี่สิบห้าราย
นิวไฮค่ะ แต่ถ้าดูเป็นผู้ติดเชื้อในประเทศเนี่ย
ก็คือคนไทยที่อยู่ในจังหวัดต่างเนี่ยจะติดเชื้อด้วยเหตุผลอะไรยังไงก็แล้วแต่
คือหนึ่งร้อยห้าสิบสองนะ แรงงานต่างด้าวห้าร้อยเจ็ดสิบเจ็ดนะครับ
นี่คือแรงงานต่างด้าวที่อยู่ที่สมุทรสาคร ใช่ค่ะ
เป็นการตรวจเชิงรุกนะคะในโรงงานแห่งหนึ่งที่สมุทรสาครนะคะ
ที่เหลือก็เป็นผู้ที่อยู่ในสถานที่กักกันของรัฐอยู่แล้วนะครับเดินทางเข้ามาจากต่างประเทศนะครับ
สิบหกรายนะ ฮะเพราะฉะนั้นถ้าจะถามว่ามันน่าตกใจไหมใช่ ค่ะ
เจ็ดร้อยสี่สิบห้ารายก็ดูเยอะนั่นแหละ ใช่แต่โฆษกสบคบอกว่า
ก็ไม่ได้เกินคาดหมายครับก็คือพอจะเดาได้อยู่แล้ว
ถ้าตรวจเชิงรุกในลักษณะของแรงงานต่างด้าวในพื้นที่สมุทรสาครที่เขาอยู่กันค่อน
จะแออัดรวมตัวกันเนี่ยค่ะมันก็เป็นไปได้ที่ตัวเลขจะสูงขนาดนี้
เขาอยู่เป็นหมื่นคนอะใช่ไหมแล้วเราข้ามเคลื่อนย้ายตรงนั้นใช่ไหมฮะ
เพื่อจะได้ตรวจคัดกองกันหลังจากที่เริ่มต้นการแพร่ระบาด
จากตลาดกลางกุ้งสมุทรสาคร
ท่านผู้ชมครับนายแพทย์ทวีสินวิศนุโยธินโคศกสบคนะครับ
แถลงวันนี้นะครับตัวเลขก็อย่างที่ท่านเห็นนะครับ

ตัวเลขรวมผู้ป่วยติดเชื้อโควิดสิบเก้าในไทยเนี่ยตอนนี้สะสมทั้งหมดนะครับ
ตั้งแต่การระบาดรอบแรกเลยนะครับเมื่อต้นปีหกสามนะฮะ
รายนะครับแบ่งเป็นติดเชื้อในประเทศ หกพันสามร้อยเจ็ดสิบเก้า ราย
ติดเชื้อในแรงงานต่างด้าว สองพันสามสิบเจ็ด ราย รักษาหายแล้วนะครับ สี่พันสามร้อยห้าสิบสอง ราย
มีผู้เสียชีวิตเพิ่มอีกหนึ่งนะครับรวมตอนนี้มีผู้ที่เสียชีวิต
จากสถานการณ์โควิด สิบเก้า ในไทยเนี่ยคือ หกสิบห้า ศพนะครับ
กลุ่มแรงงานต่างด้าวที่ติดเชื้อเพิ่มเติมห้าร้อยเจ็ดสิบเจ็ดรายเนี่ย
เป็นตัวเลขที่เพิ่มขึ้นจากการค้นหาเชิงรุกในโรงงานแห่งหนึ่งที่สมุทรสาคร
นายแพทย์ทวีสินบอกว่าไม่ได้เกินความคาดหมายเหมือนที่คุณเขียนมาสอนบอกนะฮะ
เพราะว่าแรงงานพวกนี้อยู่ในสถานที่แออัดอยู่อาศัยกันแบบมีคนเยอะ
เมื่อไหร่ที่มีการค้นหาผู้ป่วยเชิงรุกตรวจหาเชื้อก็จะเจอขึ้นเรื่อย
ซึ่งหากแยกคนที่ติดเชื้อออกจากคนไม่ติดเชื้อได้ ตัวเลขเดี๋ยวก็จะลดลง ค่ะ ครั้งนี้ในเรื่องของจังหวัดสมุทรสาครซึ่งเดิมนี่เป็นไข่แดงของการติดเชื้อในช่วงแรกๆตั้งแต่กลางเดือนที่แล้วนะครับ ครั้งนี้
เราก็ยังไม่ลดละเลิกในการที่จะค้นหาเคสนี้ ก็เลยเจอก้อนใหญ่ขึ้นมา แล้วเราก็จะทำอย่างนี้ไปอีกสักระยะหนึ่งตามแผนที่ตอนนั้นว่าจะต้องมีไปเรื่อยๆเนี่ยนะครับเพราะว่าคาดว่าจะมีการเพราะว่าเขาอยู่ในพื้นที่ที่จำกัดนะครับ
เพราะฉะนั้นจะเป็นหอพักจะเป็นโรงงานจะเป็นอะไรก็แล้วแต่นะครับ
ก็คาดว่าจะมีการติดเชื้ออยู่พอสมควรก็จะต้องรีบเข้าไปค้นหาเจอเคส
แล้วก็แยกกักพวกเขานะครับ
สำหรับผู้ที่เสียชีวิตจากโควิดสิบเก้าในไทยคนที่หกสิบห้าเป็นผู้ชายนะครับ
อายุห้าสิบหกปีอาชีพรับจ้างมีภูมิลำเนาอยู่กรุงเทพนะครับ
มีโรคประจำตัวความดันสูงเบาหวานแล้วก็ไขมันเลือดสูงนะครับ
มีประวัติเข้าพื้นที่เสี่ยงแถวสมุทรปราการแล้วก็คลองเตย
เมื่อ ยี่สิบแปด ธันวาคมเข้ารับการรักษาในแผนกผู้ป่วยนอกในโรงพยาบาลแห่งหนึ่งที่กรุงเทพ
มีอาการไข้ปวดกล้ามเนื้อนะครับทานอาหารไม่ได้
พอสามสิบธันวาคมเนี่ยมีอาการเหนื่อยมากขึ้นก็ต้องรับเข้าเป็นผู้ป่วยใน
และหัวใจล้มเหลว ก็เลยส่งตรวจแล้วก็พบเชื้อนะครับ
ผลออกมาเมื่อหนึ่งมกราคมนะครับยืนยันว่าพบเชื้อโควิดสิบเก้า
มกราคมมีอาการเหนื่อยหอบมากขึ้นต้องใส่ท่อช่วยหายใจ
และเมื่อสามมกราคมอาการแย่ลงระบบทางเดินหายใจล้มเหลวเสียชีวิต
ในเวลา สิบเจ็ดนาฬิกาสี่สิบนาทีเมื่อวานนี้นะครับ ค่ะ
นายแพทย์ทวีสินกล่าวเพิ่มเติมด้วยนะครับบอกว่าจากการสรุปรายงานล่าสุด
จังหวัดที่ติดเชื้อในวันนี้เนี่ยวันนี้เราเพิ่มอีกหนึ่งจังหวัดนะฮะ
เจอผู้ติดเชื้อใหม่เพิ่มขึ้นที่จังหวัดประจวบคิริขันนะครับ
ทำให้ตอนนี้ในการระบาดระลอกสองนะครับเรามีจังหวัดที่ติดเชื้อโควิดสิบเก้า ห้าสิบ
จังหวัดแล้วนะครับ สิ่งที่น่ากังวลในตอนนี้นะครับ
คุณหมอทวีสินบอกว่าคือเรื่องของสะเก็ดไฟ
คือเปรียบภาพให้เห็นเหมือนกับมีไฟที่จุดติดขึ้นแล้วมันมีสะเก็ดไฟ
ประชาชนทยอยเดินทางกลับภูมิลำเนาช่วงปีใหม่
จากผู้ที่อยู่ตรงจุดนั้นจุดนี้เป็นพื้นที่เสี่ยงพื้นที่ควบคุมสูงอะไรก็แล้วแต่เนี่ย
พอเดินทางไปแล้วเนี่ยมันกลายเป็นสะเก็ดไฟที่ไปติดเชื้อกันได้
เหมือนสะเก็ดไฟนะครับท่าน ปลัดกระทรวงสาธารณสุขนายแพทย์เกียรติภูมิวงศ์รจิต
จะบอกว่าสะเก็ดไฟต่างหากที่กระจายออกไปอยู่ในพื้นที่อื่นจากพื้นที่เดิมเนี่ยแล้วกระจายกระจายออกไปเนี่ย
ในช่วงที่มีการเดินทางก่อนหน้านี้ น่าจะเป็นความกังวลแล้วก็จริงๆนะฮะ
เพราะเราก็จะเห็นภาพออกมาถึง ห้าสิบสี่ จังหวัดณเดี๋ยวนี้นะครับ
ซึ่งต้นทางของสะเก็ดไฟก็ไม่ใช่แค่แรงงานต่างด้าวอย่างเดียว ยังเจอกันในเรื่องของบ่อน
เขาเรียกว่าสถานที่ที่ลักลอบเล่นการพนันก็จะเป็นแหล่งของไฟที่ออกสะเก็ดไฟออกไปด้วย
นะครับก็ทำให้ เราอธิบายได้ว่าภาพใหญ่ที่ออกมาเป็นอย่างนี้ คุณผู้ชมคะรองผู้ว่าราชการจังหวัดสมุทรสาคร
นายธีรพัฒน์คัชมาศก็ให้ข้อมูลเพิ่มเติมนะคะเกี่ยวกับตัวเลขผู้ติดเชื้อโควิด สิบเก้า
ในพื้นที่จังหวัดสมุทรสาครที่วันนี้ตัวเลขเพิ่มสูงขึ้นห้าร้อยกว่ารายเนี่ยนะคะก็ยืนยันว่าเป็นลักษณะของการค้นหาการตรวจเชิงรุก
เป็นตัวเลขที่ตรวจในโรงงานไม่ใช่เป็นตัวเลขหรือว่าการตรวจที่ซ้ำกับของเดิมค่ะ
จากการค้นหาเชิงรุกพบผู้ป่วยห้าร้อยกว่ารายตัวเลขเมื่อสักครู่นี้ที่เราบอกไปก็คือห้าร้อยเจ็ดสิบเจ็ดเนี่ยนะคะ
ก็จะมีการดำเนินการส่วนหนึ่งก็คือมีโรงพยาบาลเอกชนที่เข้าไปตรวจในโรงงานต่าง
ก็นำผู้ที่มีเชื้อหรือผู้ป่วยไปนอนพักที่โรงพยาบาล อีกส่วนหนึ่งก็คือกันไว้
ในส่วนที่แยกออกต่างหากกับผู้ที่ไม่ได้ติดเชื้อเขาก็จะแยกกัน ครับ
แล้วก็จะมีบางส่วนที่จำเป็นจะต้องเข้าไปในศูนย์ห่วงใยคนสาคร
ทางจังหวัดเขาทำไว้ทั้งหมดเจ็ดแห่งนะคะ ต้องเก็บได้ประมาณ สองพัน คน
แต่ตอนนี้ได้แปดร้อยเตียงค่ะ
จำนวนนี้นะครับก็มีการส่วนหนึ่งเนี่ยก็มีโรงพยาบาลเอกชนนะครับ
ที่เข้าไปตรวจนะครับในโรงงานต่างๆก็นำผู้ที่มีเชื้อนะครับ
หรือผู้ผู้ป่วยเนี่ยนำไปไว้ที่โรงนำไปนอนพักที่โรงพยาบาลนะครับ
อีกส่วนหนึ่งเนี่ยก็ กันไว้นะครับในส่วนที่แยกออกจากหากจากบุคคลที่
เขาไม่ได้มีเชื้อด้วยครับก็มีการแยกไว้นะครับ
วันนี้ที่สุราธานีเนี่ยมีการแถลงเรื่องของผู้ติดเชื้อโควิดสิบเก้านะฮะ
ใช่ค่ะ โอ้โหแล้วติดมาเนี่ยวันนี้เจ็ดคนเนี่ย
เจ็ดคนนี้เป็นครอบครัวเดียวกันนะครับซึ่งครอบครัวนี้เนี่ย
ยังรอผลตรวจอีกสี่นะฮะเขามีอยู่สิบคนนะครับ
ผู้ว่าสุราธานีวันนี้ท่านบอกไม่ค่อยพอใจเลย
เพราะว่าคนที่เข้ามาเนี่ยมาจากพื้นที่สมุทรสาครนะครับ
กลับมาเยี่ยมญาติฮะ แล้วมาจากพื้นที่ที่เป็นจังหวัดเสี่ยงครับ
เอาเชื้อมาติดคนในครอบครัวตอนนี้ติดไปเจ็ดคน
ยังรอผลอีกสี่นะครับ นายวิชวุฒิ จินโตผู้ราชการสวัสดิ์
จังหวัดสุราธานีนะครับวันนี้ที่แถลงนะครับ
บอกว่าที่จังหวัดพบผู้ติดเชื้อรายใหม่เพิ่มเจ็ดนะครับ
รอสอบสวนอีกสี่นะฮะรอผลอีกสี่ในพื้นที่อำเภอเมืองสุราชธานี
หนึ่งในเจ็ดเนี่ยเขาเป็นคนสมุทรสาครกลับมาเยี่ยมญาติที่สุราช
แล้วก็ติดเชื้อทั้งครอบครัวนะครับไทม์ไลน์ของผู้ติดเชื้อรายใหม่นะครับ
คนแรกที่กลับมาเนี่ยกลับมาเยี่ยมญาติเนี่ยเป็นผู้หญิงนะครับ
อายุห้าสิบปีเป็นชาวสมุทรสาครเดินทางมาหาญาติที่สุราชธานี
เริ่มจาก สิบเก้าถึงยี่สิบเจ็ด ธันวาคมก็มาอยู่ที่บ้าน
ตอนนั้นอยู่ที่บ้านที่อำเภอเมืองสมุทรสาครนะครับ
ยี่สิบแปด ธันวาคมออกจากท่ากาศยาน สิบสามนาฬิกายี่สิบห้านาทีนะฮะ
จากดอนเมืองมาสุราชด้วยสายการบินแอร์เอเชียเที่ยวบินที่ เอฟ บี สามสองสามเก้า
ที่นั่งที่หกอีแล้วนั่งรถส่วนตัวไปบ้านพี่สาว ยี่สิบเก้าธันวาคมไปตลาดศาลเจ้าที่อำเภอเมือง ที่สุราษฎร์ธานี
เวลาประมาณ สิบหกถึงสิบเจ็ดนาฬิกาใช้เวลาอยู่ที่นั่น สิบนาทีซื้ออาหารไปรับประทานที่บ้านพี่สาว
จากนั้นประมาณสองทุ่มไปทานอาหารเย็นที่ร้านชาบูที่อำเภอขนอมที่จังหวัดนครศรีธรรมราช
สามสิบธันวาคมอาศัยอยู่ที่บ้านพี่สาวที่อำเภอเมืองสุราชธานี
สามสิบเอ็ดธันวาคมช่วง สิบแปดถึงสิบเก้านาฬิกา ไปทานอาหารที่ร้านข้าวต้มตลาดศาลเจ้าอำเภอเมืองสุราษฎร์ธานี
วันปีใหม่ครับหนึ่งมกราคม เวลา สิบห้าถึงสิบหก นาฬิกาไปทานอาหารร้านชาบูชิเซ็นทรัลสุราษฎร์ธานี
สองมกราคมเริ่มป่วยไอมีเสมหะ ก็เข้ารักษาที่โรงพยาบาลกรุงเทพสุราษฎร์เก็บตัวอย่างส่งตรวจหาเชื้อโควิด สิบเก้า แล้วสามมกราคมผลตรวจออกมาพบว่าติดเชื้อโควิด สิบเก้า นะครับตอนนี้รักษาตัวอยู่ที่โรงพยาบาลกรุงเทพสุราษฎร์ธานี พอติดเชื้อคนในครอบครัวก็ต้องถูกตรวจสอบด้วยนะฮะ ในบ้านเนี่ยมีกันอยู่รวมสิบนะครับสิบคนด้วยกันเอามาตรวจหาเชื้อที่สุราษฎร์ธานีพบติด ค่ะใช่
เชื้อเพิ่มอีกหกนะครับตอนนี้ต้อง เอามารักษาอาการนะครับแล้วก็มีอีกสี่ต้องรอผลการสอบสวนโรคนะครับ เพื่อที่จะดูว่าจะติดเชื้อหรือไม่นะครับเท่ากับว่าติดไปเจ็ดนะครับ ท่านผู้ว่าบอกว่าไม่เข้าใจเหมือนกันว่าผู้ป่วยคนนี้เนี่ยหมายถึงว่าคนที่เป็นหญิงชาวสมุทรสาครเนี่ย ในช่วงเวลานั้นเนี่ยช่วงปลายปีที่ผ่านมา จะเข้ามาในจังหวัดสุราษฎร์ธานีด้วยเหตุใดเพราะรู้อยู่แล้วว่าตัวเองมาจาก

ที่เสี่ยงแทนที่จะเข้ากักกันตัว สิบสี่ วัน
ตามมาตรการของจังหวัดสุราษฎร์ธานี
กลับออกมาไปเที่ยวตามสถานที่ต่าง
ส่งผลให้ คนในบ้านติดเชื้ออีกหกราย
รอผลการตรวจอีกสี่ราย
และที่อาจจะแพร่ออกไปโดยที่ไม่รู้ตัว

คุณเป็นคนที่ เป็นคนที่เข้ามาทำลายความสุขของคนสุราษฎร์
ธานี คุณเป็นคนที่เข้ามาทำลายความหวังของคนจังหวัดสุราษฎร์ธานี
ก็ทางจังหวัดสุราธานีนะครับ
ก็ยังเชื่อมั่นว่าจะสามารถควบคุมสถานการณ์ได้นะครับ
เพราะถือว่าก็พบผู้ป่วยที่ติดเชื้อโควิดสิบเก้าเนี่ยอยู่ในกลุ่มครอบครัว
ที่ยังสามารถเจอทันนะครับแล้วก็สามารถควบคุมได้นะครับ
ตอนนี้ทางจังหวัดสุราธานีนะครับทุกผู้ชมครับ

ได้ประกาศว่าผู้ที่เดินทางมาจากแปดจังหวัดพื้นที่สีแดงนะฮะ

ถ้าจะเข้าจังหวัดสุราษฎร์ธานีต้องกักตัวสิบสี่วันก่อนนะฮะเดี๋ยวดูนะฮะจังหวัดที่มาทั้งหมดเนี่ยนะฮะมีสมุทรสาครกรุงเทพระยองนครปฐม นนทบุรีชลบุรีสมุทรปราการและจันท
ผู้ที่เดินทางมาจากพื้นที่เหล่านี้จะเข้าพื้นที่สุราชธานี
ต้องกักตัวก่อนสิบสี่วันนะฮะ

นี่นะครับทางจังหวัดสุราธานีก็ฝากแจ้งเตือนเอาไว้นะฮะ ค่ะ
ทีนี้ค่ะคุณผู้ชมคะมาดูผลตรวจโควิดสิบเก้ารอบสอง
ของนายอนุทินชาญวีรกูลรองนายกรัฐมนตรี
และรัฐมนตรีว่าการกระทรวงสาธารณสุขค่ะ
รอบแรกเป็นลบไม่พบโควิด๑๙
แต่ก็ต้องตรวจซ้ำรอบ๒
รอบสองก็เป็นลบไม่พบเชื้อโควิดสิบเก้านะคะ

สาเหตุที่คุณอนุทินจะต้องไปตรวจหาเชื้อโควิด สิบเก้า
ก็เพราะว่าก่อนหน้านี้ลงพื้นที่จังหวัดสมุทรสาคร

สมุทรสาครนายวีรศักดิ์วิจิตรแสงสีเมื่อ ยี่สิบเจ็ด ธันวาคมอะค่ะแล้ววันถัดมาท่านผู้ว่าราชการจังหวัดสมุทรสาครตรวจพบเชื้อโควิด สิบเก้า นะคะ
ตอนประมาณบ่ายสองโมงสี่สิบนาทีของวันนี้นะคะ
บอกว่าผลตรวจรอบสองเป็นลบนะคะ

ผ่านไปสิบสี่วันกักตัวเรียบร้อย
ทีนี้ค่ะก็ต้องมาดูอาการป่วยด้วยโรคโควิดสิบเก้า
ของท่านผู้ว่าราชการจังหวัดสมุทรสาครด้วยนะคะ

ศาสตราจารย์ในแพทย์ประสิทธิ์วัฒนภาคณะบดีคณะแพทยศาสตร์
สิริราชพยาบาลมหาวิทยาลัยมหิดล
ก็เปิดเผยความคืบหน้าอาการของท่านผู้ว่าราชการจังหวัดสมุทรสาคร
ซึ่งบอกว่าในห่วงยี่สิบสี่ชั่วโมงที่ผ่านมา
สามารถนอนหงายได้ตลอดค่ะ
ไม่ต้องใช้เครื่องช่วยหายใจแล้วนะคะ
อาการเมื่อวานก็คือดีขึ้นตลอด
การตรวจเลือดผลเลือดก็ดี
การทำงานของตับอาจจะลดลงเล็กน้อย

ส่วนการทำงานของปอดดีขึ้น
การอักเสบก็ลดน้อยลงถือว่าภาพรวมดีขึ้นค่ะคุณผู้ชม

ท่านผู้ว่าราชการจังหวัดสมุทรสาครเหมือนกับเริ่มเหนื่อย
เลยตัดสินใจว่าคงจะต้องให้เครื่องช่วยหายใจอีกรอบหนึ่ง
ท่านอายุมากไม่ควรจะเหนื่อยมากนะคะ
เนื่องจากติดเชื้อโควิดสิบเก้าในลักษณะแบบนี้
ก็เลยต้องกลับไปใช้เครื่องช่วยหายใจ
แต่ก็ต้องดูว่าจะนอนหงายได้ไหมนะคะ
การนอนคว่ำหรือนอนหงายเนี่ยคุณหมอท่านบอกแล้วนะคะว่า
สามารถตรวจดูได้ว่าปอดดีหรือไม่ดี
ก็จะตรวจได้จากการนอนนี่แหละค่ะ

รอดูสองสามวันว่าจะถอดเครื่องช่วยหายใจได้ไหม
วันนี้ท่านผู้ว่าก็ไข้ต่ำนะคะ

ก็ถ้าเกิดมีการติดเชื้อก็อาจจะไม่ได้รุนแรงอะค่ะ

เดี๋ยวต้องหาสาเหตุกันเพิ่มเติมค่ะ

เอ็กซาเรย์ปอดก็ดีขึ้น
ก็ต้องใช้เวลาค่ะในเรื่องของการฟื้นตัวนะคะ

อาการก็ไม่ได้มีปัญหาอะไรนะคะ

ก็ต้องเอากำลังใจให้กำลังใจกันต่อไปนะฮะ